มาเติมน้ำตาลเติมความหวานกันนิดนึงนะคะ
เพราะว่าคู่รักอย่างเคนภูมิแล้วก็เอสเตอร์สุปรีลีลา
ต้องบอกว่าแม้มีรูปไปท่องเที่ยวไปนั่นไปนี่

เป็นเพราะว่าครอบครัวเขาไฟเขียวด้วยนะต้องบอกแบบนี้
และที่สำคัญคู่นี้เนี่ยเขาคบหากันอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอดค่ะ

ฝ่ายหญิงเขาพาคุณแม่ของหนุ่มเคนไปตรวจสุขภาพ
หลายคนก็เลยมองว่าเอสเตอร์คงจะเข้าใกล้ตำแหน่งว่าที่สะพ้ายบ้านนี้เต็มทีแล้วค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะหนุ่มเคนเขาเผยเลยว่า
เป็นเพราะว่าแต่ละครั้งเป็นจังหวะดีที่ทั้งคู่ว่างตรงกัน
แต่สำหรับช่วงสงกรานที่ใกล้จะถึงนี้บอกเลยว่า
ต่างคนต่างแยกไปเที่ยวกับครอบครัวของตัวเองกันนะคะ
นอกจากนี้ค่ะหนุ่มเคนยังแย้มถึงฉายา
หนวดงามจอมจุ้นกับนายตัววุ่นจอมฟันจอบ

นายหนวดงามจอมจุ้นกับนายตัววุ่นฟันจอบ

หนุ่มบอยปกรณ์กับหนุ่มเคนภูมิ
โดยหวานใจอย่างเอสเตอร์เนี่ยก็มีแซวบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวไปฟังกันจ้า
อย่าขนาดนั้นเลยครับผมก็
เป็นช่วงจังหวะที่น้องว่างพอดีแล้วเราก็เลยชวนไปอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็ต้องไปนั่งรอคุณแม่อะไรอย่างนี้

คือเราก็ยังไม่ถึงขั้นแบบพาไปเจอแม่เลยขนาดนี้
คนนี้มันจริงจังเลยใช่ไหม
อย่างที่บอกก็อาจจะเป็นด้วยช่วงอายุของเรา
แล้วก็ด้วยจังหวะโอกาสพอดีอะไรอย่างนี้
การนี้ผมอาจจะกลับบ้านก่อนครับ
แล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากัน
อาจจะอยู่ในกรุงเทพแหละครับไม่ได้ไปไหนครับ

คู่จิ้นพี่บอย ครับ ฉายงฉายาน้องมีมาส่งมาแซวไหม ก็มี
มีมีบอกว่าเออตลกดีอะไรอย่างนี้

ทำไมชอบเป็นกับคนที่มีหนวด

ก็เป็นฉายาที่จริงได้มาตั้งนานแล้ว
อ่าคู่นี้บอกเลยว่าไฟเขียวสว่างวาบแน่นอนทั้งสองครอบครัว
ถึงแม้ว่าสงกรานเนี่ยจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน

รับรองว่ากลับมาจากสงกรานเนี่ยก็ตัวติดกันเหมือนเดิมแล้วค่ะ

ใช่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวานในวงการบันเทิงเลยก็ว่า
ได้นะคะไม่ค่อยมีข่าวระหองระแหง
อ่านข่าวนี้ต้องบอกว่าอิจฉาตาร้อนอ่านไปจิกไปเราสองคน